ถือว่าเป็นการแสดงที่สืบสารประเพณีด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมคนพื้นเมืองของที่เชียงใหม่
นี่แหละแล้วก็จะได้เห็นถึงวัฒนธรรมที่ดี
การแสดงสวยในแต่ละพื้นที่

เมื่อกี้คือแบบต่อนยอนสวยงามมาก
สวยมาก ผมสบงสบายครับ

แสดงว่ามีอีกมีอีกที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะคุณ

เป็นการจัดพิธีบวงสวงสมโพธิสารหลักเมืองประจำปี สองพัน
ในงานนี้ค่ะมีนางรำมีประชาชนพร้อมใจกันมาประกอบพิธีกันอย่างเนืองแน่นทีเดียว
งามแค่ไหนให้ชมภาพกันก่อนค่ะ
ทั้งสาวงามทั้งชาวบ้านที่ตำบลบ้านกลางและตำบลจอมทองอำเภอเมืองพิศนุโลก
ร่วมกันนะคะประกอบพิธีรำดนตรี
พื้นเมืองบ้านมังคละมากันกว่าสามร้อยยี่สิบคนค่ะ
ซึ่งดนตรีพื้นบ้านมังคลานี้เป็นดนตรีพื้นบ้านและเป็นเอกลักษณ์ของพิศนุโลกนะคะ
เขาจะจัดรำแบบนี้เพื่อถวายสารหลักเมือง
งานนี้ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกก็คือ
ผู้ว่าชูชาติกีฬาแปง
รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีบวงสวงสมโพธิศาลหลักเมืองพิศนุโลกด้วย
ปีนี้จัดกันเป็นปีที่สามแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านเรืออากาศตรีประโยชน์ลูกพลับ

ได้ร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เรียกประชาชนชาวบ้านนางรำต่างมาพร้อมใจกัน
ซักซ้อมรวมถึงฟอร์มทีมนักดนตรีมังคละรุ่นใหม่ขึ้นมา
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้อยู่คู่ท้องถิ่นนะคะ
นางรำแต่ละคนนั้นเขาก็จะสวมชุดพื้นบ้าน
หรือว่าชุดที่ใส่ไปทำบุญแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
เป็นลักษณะผ้าพื้นเมืองนะคะ

แล้วก็รำอย่างพร้อมเพลียง
ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวที่ไปกราบไหว้สารหลักเมืองค่ะ
พูดถึงเสาหลักเมืองพิศนุโลกนี้นะคะ

ก็คือส่วนลำต้นทำจากไม้ราชพฤกษ์
ส่วนที่สองนั้นเป็นท่อนลูกแก้วทำจากไม้ชิงชัน
ส่วนที่สามเป็นส่วนยอดหรือว่ายอดบัวตูมประกอบไปด้วยลูกแก้ว
ทำจากไม้สักทองตายพรายนะคะ
นั่นก็คือหมายถึงต้นศักดิ์ทองที่ยืนต้นตาย
เพราะว่าถูกลมแรงพัดยอดต้นไม้สักหักนั่นเองนะคะ
ซึ่งสารหลักเมืองนี้ก็จะนำเข้าพิธีพุทธาพิเศษที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนี่แหละนะคะ
ส่วนการบวงสวงศาลหลักเมืองนั้นจัดขึ้นถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้คนในพื้นที่เห็นความสำคัญของศาลหลักเมือง
เพราะทุกจังหวัดต้องมีสารหลักเมืองถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่พิษณุโลกเขาก็จัดแบบนี้
ปีที่สี่ปีหน้าก็จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แหละคุณผู้ชม
ชอบจังหวะกรองนะฮะสนุก

ก็จะเป็นอีกประเด็นอีกจังหวะกรองหนึ่งที่แบบค่อนข้างจะแตกต่างกันเหมือนกัน
แม้ว่าจะอยู่ในภาคเหนือเหมือนกันแต่ละจังหวัดก็มีอะไรที่ต่าง
เชียงใหม่ก็จะเป็นการลำตำฟ้อนไปนี่ก็เป็นสนุกสนานนิดนึง ใช่